โอ้โหคุณผู้ชมฮะระส่ำระสายเลยนะครับ
ในโรงเรียนคำสร้อยพิทยาศรที่จังหวัดมุกดาหาร

โอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปส่วนหนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คือเปิดปุ๊บติดปั๊บ
ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือสวิตช์ไฟนะ
แต่เป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ
โรงเรียนเพิ่งเปิดเทอมได้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน
มีการประกาศออกมาว่าอย่างนี้ครับ
นักเรียน หนึ่งพันสองร้อยสอง คน พบว่าติดโควิด หกสิบเก้า คน
ครูเจ็ดสิบคนเจอติดโควิดสิบสี่คนกักตัวโดยด่วน
และนักเรียนที่ไปโรงเรียนพันกว่าคนจะทำยังไง
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ต้องกักตัวอยู่ในโรงเรียนฮะ ครับแล้วก็เป็นประกาศของคุณครู ใช่ค่ะ
ที่พูดผ่านโทรโข่งผ่านไมค์ออกมาให้ฟังกันอีกสักนิดหนึ่งฮะ
คุณครูต้องประกาศแบบนี้เลยเรากำลังเผชิญเหตุฉุกเฉินอยู่ลูกนะ
ลูกต้องอยู่ในโรงเรียนตรงนี้ทุกคนนะ
คือเป็นเรื่องระส่ำระสายภายในโรงเรียนเลยคุณนี่คือในรั้วโรงเรียน
แต่นี่ข้างนอกคุณข้างนอกก็ระส่ำระสายเหมือนกัน

เจ้าหน้าที่ประกาศประกาศห้ามผู้ปกครองทุกคนเข้าไปในรั้วโรงเรียน
แต่ผู้ปกครองทุกคนเป็นห่วงลูกหลาน

เพราะเชื่อว่าทางโรงเรียนก็ไม่ทันได้เตรียมแผนการตั้งรับ
เรื่องของเจ้าหน้าที่เรื่องของที่หลับที่นอน
เรื่องของอาหารการกินของลูกหลานจะเอายังไง
เนี่ยแล้วดูสิพ่อแม่ผู้ปกครองนะหอบที่นอนหมอนมุ้ง
เอาข้าวปลาอาหารมาเฉง้ออยู่หน้าโรงเรียนอยากเอาให้ลูก
ด้วยความเป็นห่วงกลัวลูกจะป่วย
กลัวลูกจะติดโควิดสิบเก้าแล้วลูกจะอยู่ยังไงข้างในนะฮะ
ในรั้วโรงเรียนก็ระส่ำระสายข้างนอกยิ่งระส่ำกว่านะครับ
คือต้องย้อนเหตุการณ์กันสักนิดหนึ่งนะฮะ
คือเมื่อวานเนี่ยนะครับ ทางโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสันเนี่ย

ประกาศออกมานะฮะเพราะว่ามีการสุ่มตรวจหาเชื้อเด็กที่มาจากหมู่บ้าน

ผลปรากฏว่าเด็กมีผลตรวจเป็นบวกสามราย
ครูเนี่ยอีกสิบสี่รายทีนี้ฮะอันนั้นคือระส่ำแรกนะคุณนะทำให้ทางโรงเรียนต้องประสานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทำการตรวจเชื้อเชิงรุก
แบ่งเป็นครู เจ็ดสิบสอง คน นักเรียน หนึ่งพันสองร้อยสอง คน
มีผลบวกรวมแล้วเกือบร้อยคุณ
คือ เก้าสิบ คนเยอะนะนะครับ
โดยคนที่มีผลเป็นบวกก็รีบส่งตัว
ไปกักตัวที่โรงพยาบาลสนามที่วัดภูด่านแต้
ส่วนที่เหลืออีก หนึ่งพัน คน
เอายังไงดีกับชีวิตนะฮะ
ก็ให้กักตัวไว้ที่โรงเรียนตรงนี้ก่อน
ห้ามออกจากรั้วโรงเรียนเด็ดขาด
แล้วก็เป็นคำสั่งแบบฉุกเฉิน
คำสั่งเผชิญเหตุคำสั่งกระทันหันเลยนะ
เพราะกลัวว่าหากเดินทางออกจากโรงเรียนจะกลับบ้าน
จะเกิดการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างนะครับ

พ่อแม่ผู้ปกครองอยู่ด้านนอกนะครับ
ติดตามกันมาทั้งคืนล่ะคุณเหตุการณ์นี้
นี่ฮะเป็นภาพบรรยากาศในโรงเรียนนะนะ
เด็กก็ต้องถูกแยกห้องแยกอะไรนะฮะ
คุณคิดดูว่าเด็กไปโรงเรียนแต่เช้า

อาบน้ำที่หลับที่นอนของกินของใช้จะทำยังไงกัน
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานก็มีผู้ปกครองรีบส่งของไปให้

เอาอาหารน้ำดื่มไปให้เด็กได้กินกัน
ใช่นะครับเป็นพาดหัวข่าวออกไปแล้วนะครับ
ว่านักเรียนพันกว่าคนถูกกักตัวไว้ที่โรงเรียน
ลุ้นกันหน่อยว่าผลตรวจจะติดเชื้อด้วยหรือไม่นะครับ
ล่าสุดข่าวตอนเช้าเจ็ดโมงเช้านี้เลยคุณ

ผลการตรวจซ้ำด้วยวิธีที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
สรุปแล้วผลตรวจซ้ำเป็นลบทั้งหมดครับ
ทำให้ทางโรงเรียนปลดปล่อยแล้วนะคุณนะ
ปล่อยให้นักเรียนได้กลับบ้านแล้วในช่วงเช้านี้
แต่ทั้งหมดต้องกักตัวที่บ้านอีกสิบสี่วัน

ก็เขตการศึกษาได้สั่งปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์
หรือว่าการเรียนการสอนที่โรงเรียน
และต้องปรับเป็นแบบเรียนออนไลน์เหมือนแต่ก่อนนี้แล้วนะครับ

นี่ผู้ปกครองบางคนไม่ได้กลับบ้าน

จอดรถนอนรอในรถเปิดกระจกซะหน่อย
แต่นอนทั้งคืนแล้วก็เตรียมข้าวเตรียมของ
กะว่าถ้าลูกหลานของตัวเองไม่ถูกปล่อยตัวออกมา
หรือต้องมีการกักตัวต่อก็จะเอาอาหารมาให้

ผู้ปกครองมารับบุตรหลานของท่านได้
ทีนี้เด็กนักเรียนก็ออกมาเจอผู้ปกครอง
ผู้ปกครองก็รีบพากลับบ้านเลยนะฮะ
ก็ด้วยความดีใจแล้วก็หายตึงเครียดกันแล้วนะครับ

คุณทวีศักดิ์นาบรีนุษย์บอกว่าดีใจมาก
ผลออกมาเป็นลบทุกคน
ซึ่งเมื่อคืนนี้ยอมรับเลยว่าผมนอนไม่หลับ

ลูกสาวของผมตอนแรกตรวจไม่พบเชื้อ
แต่มันไว้ใจไม่ได้ครับ
ตกใจเลยครับเมื่อคืนตอนที่มาส่งกันนะ เพราะว่า มันกัดในความรู้สึกของพ่อแม่นะครับเนาะ ก็ต้องเป็นห่วงลูกเป็นอย่างเดียวครับ แต่คือแต่ตอนเมื่อเช้าเนี่ยลูกเขาไปบอกว่ากลับได้ มันก็ดีใจนะครับนะว่าไม่ได้ไปใส่ว่า
โอ้โหถือว่าปล่อยตัวกลับบ้านแล้ว
แต่ยังไม่คลี่คลายนะสำหรับสถานการณ์นะครับ
เพราะว่าทางโรงเรียนขอให้ผู้ปกครองทุกคน
ขอให้ลูกของครูทุกคนได้ดูแลตัวเอง

หากมีไข้ไอมีน้ำมูกเจ็บคอหายใจลำบาก
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทันทีนะครับ ค่ะ

ใช่ค่ะอ่านข่าวนี้จบนะ
ชาวเน็ตเขามีคำถามแล้วเขาอยากได้คำตอบด้วย
ทำไมผลบวกลวงมันถึงเยอะมากขนาดนั้น
แล้วก็นี่แหละครับเขาก็มองไปถึงเรื่องของนโยบาย
เรื่องของมาตรการต่างว่าเราพร้อม
เปิดเรียนแบบออนไซต์จริงแล้วหรือ